แต่มันเกิดขึ้นแล้วเป็นแบบเรียนวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยชั้นม สี่
ดันไป ละเมิดลิขสิทธิ์ขโมยภาพในการ์ตูนดังของญี่ปุ่นมาไว้ในแบบเรียน
แล้วไปติดภาษาญี่ปุ่นมาด้วยแบบเต็มแต่ว่ามีการพิมพ์ภาษาไทยเพิ่มเท่านั้นเอง
แล้วก็มีคนไปแชร์โอ้โหวิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเลย
นี่เลยคุณผู้ชมภาพนี้เห็นภาษาญี่ปุ่นไหม
เห็นชัดเลยค่ะใช้คำนี้

เผยแพร่ภาพส่วนหนึ่งของแบบเรียนวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยนะ
วิชาสังคมศึกษาชั้นมสี่พิมพ์โดยสสวคือ
สำนักพิมพ์ศูนย์ส่งเสริมวิชาการ
โดยมีกระทรวงศึกษาธิการอนุมัติให้ใช้เป็นแบบเรียนได้อย่างถูกต้อง
ภาพนี้เป็นบทเรียนเรื่องอาณาจักรสุโขทัย
มีการนำภาพจากการ์ตูนญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า
ภาษาญี่ปุ่นคือชินเกขี่โนเคียวจิน
ข้างล่างที่เห็นเป็นภาษาญี่ปุ่นทางขวาตัวใหญ่อะ
คือชื่อการ์ตูนเรื่องนี้ที่เขียนว่าชิงเกคีโนเคียวจิน

แล้วพิมพ์ภาษาไทยเพิ่มแล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นเห็นอยู่ชัดเจนมาก

หลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ไปโอ้โหคนในโซเชียลนะครับ

เขาก็มีการเอาภาพต้นฉบับคือจากหนังสือการ์ตูน
เป๊ะ แล้วมันเหมือนกับนายแบบเรียนของไทยเลย
ยกเว้นภาษาไทยที่มีการพิมพ์เพิ่มไปเท่านั้นเองนะฮะ
ชาวเน็ตก็งงว่าอ้าว ทำไมมันเกิดข้อผิดพลาดแบบนี้ขึ้นได้
ทำไมมีการละเมิดลิขสิทธิ์บนหนังสือเรียนอย่างเป็นทางการของไทยได้
ทั้งที่มีการตรวจสอบอนุมัติโดยกระทรวงศึกษาธิการมาแล้ว
คือประเด็นคือภาพเนี้ยต้นต่อก็คือมีคนนึงเขาเอาไปตัดต่อขำขำอ่า
เอาภาพจากการ์ตูนมาตัดต่อคำแล้วก็เอาไปโพสต์ลงแบบสนุกสนาน
แต่ก็ไม่คิดไงว่ากระทรวงศึกษาธิการเลยนะ
จะเอามาเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ค่ะ